จากน้องมินนางเอกสาวสวยคุณผู้ชมขามาเช็คกันหน่อยในวงการบ้านเราเนี่ย
เอกสวยเนี่ยมีหลายคนส่วนใหญ่มาจากการประกงประกวดอะไรอย่างนี้นะคะ
หรือบางคนเนี่ยเป็นนางแบบมาก่อนเป็นนางเอกก็มีนะคะ
มาเช็คกันหน่อยใครขึ้นอยู่ในธรรมเนียบนี้บ้างนะคะ
คนแรกเลยสาวสวยคนนี้ค่ะแพนเค้กเขมมะนิดจามิกร
ซุปเปอร์โมเดลไทยซุปเปอร์โมเดลปี สองพันสี่ ดิฉันจำได้เลย
แนเค้กเขมมะนิดนี่นะคะบอกเลยว่าตัดสายสดือของวงการกับการประกวดนางแบบระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกด้วยนะ
อกย้ำความสำเร็จด้วยการไปคว้ารางวัลชนะเลิศในเวทีนางแบบระดับโลกค่ะ
ชื่อเสียงความสวยเข้าตาจนได้เซ็นสัญญาเป็นนางเอกวิกหมอชิดค่ะคุณผู้ชม
ที่สำคัญนี้นะคะแพนเค้กเนี่ยโด่งดังเป็นพลุแตกด้วย

ษณาก็มีแต่แพนเค้กนิตยสารก็มีแต่แพนเค้กนะฮะ
บอกเลยว่าจับงานแสดงในฐานะนางเอกเป็นหลักเนี่ยแต่เรื่องเดินแบบของเธอเนี่ยยังอยู่ในสายเลือดนะคุณผู้ชม
และความปังก็คือจริตการเดินแบบของแพนเค้กนี่แหละค่ะที่ไม่ว่าจะคอนเซ็ปต์ไหนเอาอยู่หมัดทุกชุดค่ะ
หุ่นคือสตรองคือดีไปหมดเนอะ
ค่ะแล้วเดินแบบนี้คือไม่ใช่แค่เมืองไทยอินเตอร์ก็ไปเดินมาแล้ว

ส่วนสาวสวยอีกท่านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเป็นคุณแม่ไปแล้วค่ะแต่ว่าสวยจึ้งจริง
ซีริต้าเจนเซ่นนี่ต้องบอกนะคะว่ายุคนึงเนี่ยค่ะสาวลิต้าเธอเป็นนางแบบตัวท็อปเลยนะคะ
ยึดครองแคทวอล์กทุกที่เพราะว่าเธอสวยเห็นไหมคุณผู้ชมรูปร่างหน้าตามันจึ้งไปหมดเวลาอยู่บนแคทวอล์กได้โอ้โหสะพรึงเลยค่ะ
ยอมรับจริงนะคะว่าหุ่นเธอดีค่ะแล้วก็ขาขาเรียวสวยมากทำให้ศรีริต้าดูเป็นนางแบบที่พราวเสน่ห์สุดๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ
เรียกว่านะคะปังแล้วก็เป็นนางเอกก็เลิศค่ะ ตอนนี้เป็นคุณแม่ก็สวยมากนะคะ โอ้โห เห็นจริตของศรีริต้าเล่นที่ฉันอยากลุกขึ้นเดินเลยค่ะ

ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งสาวค่ะสาวสวยคนนี้แซมมี่คาเวลตอนนี้เนี่ยเธอก็เป็นนางเอกอิสระใช่ไหม
แต่บอกเลยว่าเนื้อหอมสุดๆนะคะเพราะว่ามีบทปังๆมารุมล้อมมากมายแต่จุดเริ่มต้นของสาวแซมมี่เนี่ยก็คือนางแบบสาวที่คว้ารางวัลชนะเลิศบนเวทีใหญ่อย่างไทยซูเปอร์โมเดลปี สองพันเจ็ด
คืออยากรู้ว่าคือตอนเดินข้างในเขาคิดอะไรอยู่
มันถึงได้ออกมาสวยขนาดนี้ มันต้องมี inner จากข้างในใช่ไหม
แบบนี้ส่วนใหญ่นะนางแบบนางงามเขาจะมีอินเนอร์อยู่คำเดียวกันเลย
ฉันสวยมองมาที่ฉันฉันสวย

อ้าวฉันสวย ฉันจกข้าวเหนียวข้าวเหนียวอยู่ไหน

อันนี้อันนี้ inner คือความหิวล้วน